เขาปล่อยแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
บอกว่าเป็นข้าราชการคนหนึ่ง

คือประหลัดอำเภอเขาไปตรวจร้านอาหารตรงนี้พอดี
ข้าราชการคนนี้กำลังดื่มเหล้าอยู่

ข้าราชการคนนี้ไม่พอใจก็เลยด่าแบบนี้ฮะ
มันไร้สาระเขาจะเรามาหา

มาใช้เนี่ยอย่างเงี้ย คุณซ่อนไปกูมีอะไรเลย พูดจาให้เพราะหน่อยนะ พูดจาให้เพราะหน่อยครับ อันนี้ครับประหลัดนะเอามาตรวจ ผมพูดความจริง ประหลัดประหลัดผมไม่ได้ใส่ใจ ไอ้ ตำแหน่ง กูจะบอกนะ

เราต้องเซ็นเซอร์ไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ถือว่าเป็นการโต้เถียงระหว่างผู้ชายคนนี้
อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการของกระทรวงกระทรวงหนึ่งนะครับ
และกำลังที่จะเถียงกับเจ้าหน้าที่และประหลัดอำเภอครับ
สาเหตุที่มีการโต้เถียงกันครั้งนี้

ประหลัดอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
นำคณะไปตรวจสารประกอบการหน้าสพบางใหญ่
ระหว่างที่กำลังคุยกับเจ้าของร้านอยู่นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดนนทบุรี

ลูกค้าแต่งกายชุดสีกากีครึ่งท่อน
กำลังนั่งดื่มสุราอยู่นำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปครับ
แล้วก็ด่ากราดการทำงานของเจ้าหน้าที่
หลัดอำเภอก็เลยเข้าไปเพื่อจะพูดคุยทำความเข้าใจนะ
ว่าการมาครั้งนี้ของเจ้าหน้าที่คือมาปฏิบัติตามหน้าที่

และขอให้ชายคนนี้แสดงบัตรประจำตัว
แล้วก็หยุดถ่ายได้ไหมแต่ชายคนนี้ปฏิเสธครับ
อ้างว่าเขาเองเป็นข้าราชการเหมือนกัน
แล้วก็ด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคายนะฮะ
อกจากนี้ชายดังกล่าวยังบอกอีกนะครับว่า
ผมมานั่งดื่มเหล้าถือเป็นการอุดหนุนสารประกอบการนะ
แต่เจ้าหน้าที่กลับมาจับผิดไร้สาระ
ทำแบบนี้ประเทศถึงไม่เจริญสักทีนะฮะ

แล้วก็ทางญาติทางเพื่อนก็มาช่วยกัน
เมื่อกี้มีคนหนึ่งโอ้โหนี่เอามือปิดปากเลยบอกว่า

ไปที่สพบางใหญ่ฝั่งตรงข้ามเลย
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชน
ต่อเจ้าพนักงานดูหมินเจ้าพนักงาน

ซึ่งเจ้าตัวให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ใช้เงินสด สองหมื่น บาทประกันตัวกลับบ้านไปนะครับ
ส่วนเรื่องการเป็นข้าราชการตรวจสอบแล้ว
ว่าเป็นข้าราชการจริงสังกัดกระทรวงแห่งหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้ถ้าทางฝั่งของพี่ข้าราชการนี้

ก็ชี้แจงมาได้ผ่านไทยรัฐของเราเช่นเดียวกันนะครับ
แหมมันก็เป็นเรื่องของความเมาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ